คุณผู้ชมค่ะวันนี้บันเทิงไทยรัฐค่ะจะพาไปทำความรู้จักกับเก้าหนุ่ม
โอ้ยมาถึงเก้าคนผู้ชมค่ะ เชอรี่ยิ้มแป้นเลยนะคะกับหนุ่มๆ
วงเกรทกายค่ะดีกรีในแบบที่เก่งทั้งร้องแล้วก็เต้นเลยนะคะ
คือเชื่อมความสัมพันธ์ หกสิบ ปีไทยเกาหลีนะคะบอกเลยว่าครั้งนี้หนุ่มๆนะ
มีโอกาสได้มาร่วมโชว์บนเวทีนี้ด้วยนะคะ
เขาเนี่ยจะมีความฟิตพร้อมยังไงนะเดี๋ยวเราไปพูดคุยแบบแนบใกล้ชิดสนิทกับเขาเลยค่ะ
기회로 태국 팬분들에게 저희 멋진 녀석들을 알리는 좋은 기회가.
됐으면 좋겠습니다. 기존에 어, 했던 방송과는 좀 다르게 저희가.

이제 팬분들을 만나니까 너무 설레고 긴-

저희가 최선을 다할 테니까 기대해 주세요. Hola.
올라 나의 능력치. 몰라 몰라 몰라 나의 한계치.

ตำรวจเรียนไม่อยากให้เทศนี่
태국 이렇게 오자마자 이렇게 태국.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

ดีว่าช่วงนี้หลอดไฟที่บ้านเสียอยู่เปลี่ยนไม่ได้ด้วยสิ
ต้องพึ่งหนุ่มสูงไปแล้วแหมเนียนเลย
สมชื่อจริงนะคะดูดีทุกคนเลยก็ติดตามผลงานเขาได้แล้วกันนะครับ
มาทีมากันเป็นแพ็คเลยนะเก้าคนนะคะ